เจ็ดนาฬิกาห้านาทีครับมาดูคดีน้องชมพู่หน่อย
ตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจเขาพยายามอธิบายว่า
ทำไมลุงพลถึงตกเป็นผู้ต้องหา
เหตุนี้แหละที่ทำให้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
แต่ว่าทนายตั้มบอกว่าโอ๊ยคุณตำรวจ
คุณจะมาให้ลุงพลเป็นหนูทดลองยา

นายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับหรือว่าทนายตั้มเคลื่อนไหวใน
มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนบอกว่า
หรือว่าสารประกอบในเส้นผมได้
แต่ไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาใช้ระบุว่า
เส้นผมนั้นเป็นของบุคคลอันใดนะฮะ
โดยส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยอาจจะใช้กว้าง
กว้างแบบไหนทนายตั้มบอกบอกว่าก็นู่นน่ะ
ระบุเผ่าพันธุ์ระดับเผ่าพันธุ์ว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันหรือเปล่า
นะเพื่ออนุมานว่าน่าจะได้รับสารจากสิ่งแวดล้อมเดียวกัน
แต่ที่ทนายตั้มบอกว่าไม่มีใครเขาเอามาใช้พิสูจน์
ยืนยันอะไรแบบนี้เนี่ยคดีนี้จึงเป็นคดีแรกในโลก
ทนายตั้มว่านะที่ใช้ระบุตัวบุคคล
ลุงพลจึงเป็นหนูทดลองยานะฮะ
ตำรวจยืนยันได้อย่างไรว่าเป็นของป้าแตน
แต่ณเวลานี้เนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบ
พูดให้เข้าใจง่ายคือทนายตั้มกำลังจะบอกว่า
ไอ้การตรวจด้วยซินโคตรอนเนี่ยมันไม่ใช่การระบุว่าเส้นผม

แต่อนุภาคที่คล้ายคลึงกับเส้นผมที่พบบนศพเนี่ย
เป็นการตรวจแบบกว้างเท่านั้นนะฮะทนายตั้มว่านะ
แล้วก็ถ้าเป็นเส้นผมที่มาจากคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย
อนุภาคมันก็คล้ายกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยตำรวจจะมาบอกว่าเส้นผมที่พบบนศพเนี่ย
อาจจะติดตัวลุงพลไปแล้วไปตกอยู่บนจุดพบศพเนี่ย
จึงกล่าวหาว่าลุงพลเป็นคนผิดแบบนี้มันไม่ได้มันไม่ควร
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวของทนายตั้มนะ
หลังจากที่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาครับ

คนสำคัญข้างกายลุงพลคนปัจจุบันก็คือนี่ฮะ
ทนายตั้มนั่นเองทนายตั้มย้ำเลยไปไกล

ไปไกลคือบอกปู่มหาหมุณี
บอกไปไกลเลยเคยมีกรณีพิพาทกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวย้อนไปฟังทนายตั้มไลฟ์เมื่อวานฮะ
มีปู่มุนีนะครับไปไปว่าป้าป้าบุหลันนะครับ

ไปว่าด้วยคำหยาบคายนะครับ
ก็เตือนไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวอาจจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็เวลา ลุงพลออกหรืออะไรออกเนี่ย

จะไปกับลุงพลแต่ถ้าเกิดผมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ

เพราะว่าผมไม่ชอบนะครับคนแบบนี้นะ
มาว่าคนที่ผมเคารพนะครับ
แล้วยังจะมามาตามมาใกล้ๆผมเนี่ยวันนั้นนะครับ
ออกสื่อเนี่ยผมไม่ไล่ต่อหน้าสื่อก็บุญแค่ไหนแล้ว นะครับ
ถ้าอยากจะออกสื่ออยากจะอะไรนะครับ
อยากได้ซีนนะครับให้รู้จักนะครับ
กาลเทศะนิดนึงนะครับ
ว่าจังหวะนั้นเขาทำอะไรกัน
ไม่ใช่ว่าอยากจะออกทีวีอยู่ทุกรอบนะครับ
แล้วผมไม่อยากจะยืนคู่ด้วยครับผมบอกเลยนะ
ไม่อยากจะมาอยู่ใกล้ๆให้ภาพมันติดนะครับ
ถ้าเกิดจะอยากออกสื่อกับลุงพลไปตอนลุงพลครับ

ไม่งั้นผมจะไล่ต่อหน้าสื่อนะครับ
วันนั้นผมมองด้วยสายตาน่าจะรู้แล้ว
ยังไม่รู้ตัวเหรอนี่ทนายตั้มเหมือนพูดไว้

แล้วเนี่ยปู่มหาหมุณีมาอยู่ใกล้คอ

ที่สำคัญคือมันเป็นกรณีพิพาทเดิมฮะ
เรื่องของเรื่องคือเรียกว่าแฟนคลับก็ได้

แต่ปู่มหาหมุณีเคยไปพาดพิงไปด่า

หากมีการเจอหน้าลุงพลและเจอปู่มหาหมุณี

เชิญให้ไปไกลอย่ามาใกล้กันเด็ดขาดนะฮะ
ส่วนปู่มหาหมุณีเป็นไง

ทรงผมใหม่สีสันสดใสเชียว

เมื่อตอนนู้นเนี่ยเขาด่ามาก็เลยต้องด่าไป

จากนี้ทนายตั้มบอกว่าไม่อยากให้ไปอยู่ใกล้
ก็ยินดีจะไม่ไปใกล้ๆทนายตั้มเหมือนกันเอาฟังปู่มหามุนีหรือชัยรัตน์ยอดพรหม
สิทธิ์นะครับของป้านะครับพี่ทนายตั้มโอเคปกป้องได้ครับแต่ก็ขอให้เพียงคือเห็นถูกเห็นผิดให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าคนของนะครับพี่ตั้มเนี่ยเอาเอาภาพผมไปโพสต์ในกลุ่มนะครับและผมแคปไว้หมดถ้าคนจนอย่างผมเนี่ยนะครับและเป็นทนายพี่ทนายตั้มเป็นคนชื่อดังและผมต้องผิดเนี่ยนะครับคือคนจนทำอะไรต้องผิดใช่ไหม
คนที่ไม่มีความรู้ทำอะไรต้องผิดใช่ไหม

หมายศาลจะออกเมื่อไหร่บอกผมด้วยนะครับแค่นั้นแหละ
แต่ผมขอว่าให้นะครับจบสิ้นคดีลุงพลก่อนได้ไหม
เพราะผมรู้ว่า เอฟ ซี ประชาชนเนี่ยนะครับชอบท่าน
ผมไม่กล้าไปแตะท่านหรอกนะครับเดี๋ยวกลัวจะไปแปลกเปื้อน
ผมเป็นเด็กน้ำคำนะครับไม่ได้ถูกปั้น
มาด้วยการศึกษาชั้นสูง
แต่ผมก็นะครับรักชีวิตรักสิทธิ์ของผมเอง

นะครับต้องถามก่อนว่าผมโดนอะไรมา
ดีนะเป็นทนายตั้มถ้าเป็นคนอื่นเป่าพ่วงใส่แล้ว
นี่นะฮะทนายตั้มบอกไว้แล้วจากนี้ตกลงจะไปไหม

สมมุติถ้าลุงพลยืนคนเดียวไป

เอาล่ะก็ยอมหลีกทางให้ทนายตั้มอยู่ข้างลุงพลไปก็แล้วกันนะครับ
แต่ส่วนคดีว่ากันไปหลังจากกรณีของลุงพล

วันนั้นเนี่ยผมไม่มีเจตนาจริงนะครับ
ก็คือทุกคนอะจิตใจอยู่ที่ลุงวันนั้นผมอะบินลงไปนะครับ
เมียผมลูกผมท้องนะครับแต่เมียผมบอกว่าไปเถอะนะครับ
ให้กำลังใจลุงหน่อยผมก็บอกโอเคนะครับก็คือมารับลุงนะครับ
กลับบ้านเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแย่งซีนท่านนะครับ
แล้วก็ต้องกราบนะครับขอประธานอภัยด้วยผมไม่ได้ตั้งใจจริง
พระบุหลันนี่ผมบอกตรงผมไม่รู้จักเลยนะครับและที่ผมด่าเนี่ยก็คืออวตาร
นะครับที่มันเป็นชื่อเฟสของของใครก็ไม่รู้อวตารครับครับก็คือเขาเอาภาพผมไปโพสต์
แล้วปู่ไปคอมเมนต์หรือไปด่าหรือไป เอาไม่มีครับผมไม่เคยคอมเมนต์ไม่เคยอะไรเลย
ไม่มีครับ อยู่อยู่มีประเด็นว่าไปไปด่าป้าบุหลัน ผมการันตีได้เลยครับว่าผมไม่ไม่รู้จักจริงๆ
ยังยืนการอยู่ข้างพี่ทนายตั้มข้างความถูกต้องเสมอครับ ก็ไม่ยืนครับนะครับผม ยืนสัมภาษณ์อยู่พี่ไปยืนข้างเขาได้ไหม
กลัวครับนะครับเดี๋ยวไปคือเข้าใจไหมฮะ
หล่อก็ต้องเป็นอีกท่านหนึ่งก็คืออาจจะเป็นทนายตั้มนะฮะ
จากนี้ไปเนี่ยหากลุงพลยืนตรงกลาง
ทนายตั้มยืนซ้ายจะไม่มีปู่มหาหมุณี
แต่ถ้าหากมีปู่มหาหมุณีมีลุงพลทนายตั้มก็ไม่ยืน
แต่ถ้าหากทนายตั้มมาเมื่อไหร่คนนี้จะหายไปเฟฟทันที

เพื่อนเพื่อนเยอะตอนนี้นะฮะ
อย่างที่เราทราบกันลุงพลมีทนายตั้มข้างกาย
ว่าความให้คราวนี้มาฝั่งแม่ของน้องชมพู่
ตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบค่อยหงายการ์ดนะ
จะเป็นใครที่เป็นทนายความที่จะว่าความให้กับแม่น้องชมพู่
ตอนนี้ชื่อมันยังไม่ปรากฏออกมาแบบเป็นทางการ
เดี๋ยวต้องรอวันที่เก้าสักประมาณสิบเอ็ดโมง
ทนายโนบิเขามีความเคลื่อนไหวนะ
ภาพถ่ายร่วมกับทนายเกิดผลแก้วเกิด
ทนายจุ๋มเป็นภรรยาของทนายเกิดผล
ภาพถ่ายเขาถ่ายร่วมกันที่จังหวัดอุดรธานี

พรุ่งนี้พบกับเฮียเปี๊ยกที่บ้านกกอกนะครับ

เฮียเปี๊ยกคือทนายอนัญชัย
ไม่แน่ใจว่าหมายถึงทางทนายอนัญชัยหรือเปล่า
แต่ทนายอนัญชัยชื่อเปี๊ยก
แต่จากข้อมูลของผมเนี่ย
ทนายอนัญชัยไม่น่าจะรับ

พรุ่งนี้พบกับเฮียเปี๊ยกที่บ้านกกอกนะครับ
พบปะพูดคุยหารือตามภาษาพี่น้อง

ทนายจุ๋มทนายโนบิเฮียเปี๊ยก
รอฟังข่าวดีเรื่องทนายแม่น้องชมพู่

คลิปนั่งรับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ
ตอนนี้เขานั่งแบบนี้ได้แล้วเหรอ ยังไม่ได้นะ

สุดท้ายคุณผู้ชมต้องรอลุ้นว่า
ใช่ทนายโนบิหรือไม่นะคะ

คุณสาวิตรีวงศรีชาบอกว่า

มีทนายความที่ต่อสู้ในชั้นศาล
เขาบอกเขามีในใจอยู่แล้วเขามีอยู่แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างเซ็นมอบอำนาจ
จะเดินทางไปมอบช่อดอกไม้
ถึงขั้นต้องมอบช่อดอกไม้กันเลยทีเดียวนะฮะ
ให้กับทนายคนดังกล่าวในตัวเมืองมุกดาหาร
ถือเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเอามอบช่อดอกไม้

มั่นใจว่า ทนายคนนี้จะสามารถสู้ความกับทนายตั้มได้อย่างแน่นอน
เพราะเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงและเป็นมวยถูกคู่

แล้วก็ยังกล่าวขอบคุณทนายความทุกคนที่ยื่นมือมาให้การช่วยเหลือ
โดยทนายความที่จะมาว่าความให้เนี่ยเขาไม่ได้ค่าจ้าง
แม่น้องชมพู่บอกมาช่วยเหลือคนจนจากใจจริงค่ะ มีทนายแล้วค่ะ มีทนายแล้วค่ะ แม่มีทนายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เซ็นมอบอำนาจ
แต่งตั้งกันก็จะเปิดตัววันที่เก้านี้ค่ะขอบคุณท่านทนาย ถาวรด้วยแล้วก็ทนายทุกๆคนที่ยื่นมือเข้ามาขอเอ่อเรียกว่าอะไร อยากให้ความช่วยเหลือแม่นะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะ
เชื่อมั่นมากแล้วก็อยากให้กำลังใจพยานทุกคนค่ะแม่
แม่ขอชี้แจงไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าทนายที่จะมาช่วยเหลือแม่นี่
เป็นทนายที่ เรียกว่าอะไรไม่ได้ต้องการสินจ้างรางวัลอะไรทั้งนั้น
เป็นทนายที่มาช่วยคนจนแล้วก็ เรียกว่าไม่มีค่าจ้างอะค่ะ
สบายใจขึ้นค่ะทนายพูดให้เรามีกำลังใจ
ให้กำลังใจพวกเราทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวรอเปิดตัวค่ะว่า
จะเป็นคนทนายคนไหนคนไทยจะเชื่อมั่นเขาแค่ไหน

คนไทยทุกคนรู้จักเขา ใบ้ให้แค่นี้แหละ โอ้โห